ตามความคืบหน้ากันต่อเลยนะคะจากกรณีที่หนุ่มอายุสิบเก้าปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นคือพาขี่รถจักรยานยนต์ไปบอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหา
แต่สุดท้ายแล้วโดนรุมทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิต
แม่ของทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็พยายามร้องขอความเป็นธรรมกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
และล่าสุดก็มีความคืบหน้าด้วยว่าตัวผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์
ขณะที่มีกลุ่มวัยรุ่นชายสามคนมาหานาย
วีรวุฒิเกรดสุวรรณหรือเดียอายุสิบเก้าปีค่ะ
ตามลูกศรชี้เนี่ยที่หน้าบ้านของเขาย่านสายไหม
จากนั้นในเดียก็ซ้อนรถจักรยานยนต์เนี่ยออกไปกับคู่กรณีค่ะ
นายเดียนะคะปรากฏว่าหลังจากที่ออกจากบ้านไปก็ถูกรุมทำร้ายอาการสาหัส
และเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นางวิลัยลักษณ์จันทริศอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นแม่ของนายเดียก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
โดยบอกว่าปกติลูกชายก็อาศัยอยู่กับรุ่นพี่อีกหมู่บ้านหนึ่ง

ช่วงตีสี่ของวันที่ห้ากุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยโทรมาหา
บอกว่าลูกชายถูกทำร้ายอาการสาหัส
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
แต่พอแม่ไปถึงปรากฏลูกชายเสียชีวิตนะคะ
แม่ก็เชื่อว่าลูกถูกทำร้ายเพราะว่าสภาพหน้าตาลูกนี่คือบวมปูดเลย
ที่คอยังมีรอยมือเหมือนถูกบีบด้วย
ตอนนี้ก็เลยต้องรอผลชนสูตรที่คาดว่าจะออกวันนี้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายนัทพงศ์แสงอินหรือฟลุ๊กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายสิริมงคลสุมนหรือกรอายุยี่สิบสองปี
พร้อมกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี สาม คน
รวมแล้วเนี่ยห้าคน ก็กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันรุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
มีการติดต่อเจ้าหน้าที่สนคณะยาวมามอบตัว
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่ฝ่ายสืบสวนสนคณะยาว
ตอนนี้ยังเหลือแค่นายจิรวัตรนิพิษกุลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เดินทางมามอบตัวนะคะ
ด้านนางสาวเมค่ะเป็นพี่สาวในฟลุกหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเธอเนี่ยพาน้องมามอบตัวรวมทั้งหมดสี่คน
แล้วข่าวนี้บางเรื่องเธอก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะ
น้องเนี่ยยอมรับผิดแต่ว่าตอนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่มีเจตนาไปอุ้มฆ่านะ
กลุ่มของน้องเธอกับผู้ตายเนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
และวันเกิดเหตุน้องของเธอก็ไปหาผู้ตายที่บ้านเพื่อจะเคลียร์ปัญหากัน
ไม่ได้มีการข่มขู่ไม่ได้มีใครมีอาวุธปืนตามที่เป็นข่าว
ส่วนปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องอะไรต้องรอเจ้าหน้าที่สรุปก่อน
เพราะว่าน้องชายเธอก็ถูกสอบปากคำอยู่ด้วยนะคะ
ฟังเสียงของพี่สาวของหนึ่งในผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
หนูก็เลยพาน้องมามอบตัวเพื่อที่ว่าจะพูดว่าความจริงมันเป็นยังไง

หรือว่าอุ้มมาอะไรขนาดนั้นก็ไปบอกตรงว่ามีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์
นะคะนี่ก็เป็นเสียงของทางฝั่งพี่สาวแต่แน่นอนล่ะค่ะ
รายละเอียดเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนเพิ่มเติมอีกนะคะ
ทางพี่สาวเนี่ยก็ยอมรับว่าคือเด็กก็เกเรกันพอกันแหละมีเรื่องกันมาหลายรอบแล้ว
น้องชายก็ทำผิดที่ไปทำเขานะคะแต่ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
ถ้าเพื่อนผู้ตายที่เห็นเหตุการณ์รู้ว่าเพื่อนเจ็บหนักก็ควรพาไปโรงพยาบาลทันทีอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
ส่วนมารดานายโดะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเหมือนกันนะคะก็กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบอกว่าสงสารเดีย
เดียก็คือผู้ตายอะค่ะและก็สงสารลูกด้วยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิด
เมื่อรู้ว่าลูกกระทำผิดก็ยอมรับผลที่เกิดขึ้นขอให้ยอมรับผิดแม่ไม่ปกป้อง
แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์ความขัดแย้งก็ไม่ทราบรายละเอียดเช่นกันนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เขาก็ไม่ได้อุ้ม เป็นการยินยอมมาคุยกัน
ถ้าคุณดูในคลิปคุณจะใช้คำว่าอุ้มไม่ได้
ถ้าแม่น้องเดียอยู่ แม่อยากจะบอกยังไงกับแม่น้อง
ก็อยากจะขอโทษเขาอะค่ะแต่คำขอโทษแม่มันก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว

เนี่ยค่ะแม่บอกว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยน้องเดียไม่ใช่ศพแรกด้วยนะคะ
คือมีการเสียชีวิตเพราะว่าถูกทำร้ายแบบนี้มาแล้วถึงสามศพ
เป็นปัญหาในชุมชนที่ยังป้องหาทางป้องกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกครอบครัว
ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานให้ดี
ตอนนี้ทำได้แค่ยอมรับในสิ่งที่ลูกทำไปนะคะ
ป้องกันไว้ดีกว่านะไม่อยากให้มีศพอื่นตามมาอีกนะคะ

แสดงว่าในชุมชนต้องมีปัญหาบางอย่างนะคะ

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีตามมาอีกหรือเปล่า